วิจารณญาณไปแล้วหลายข่าวก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในข่าวนี้ด้วย
เพราะว่าก็ยังมีเรื่องราวความลี้ลับความน่าค้นหาจากต้นตะเคียน
อายุกว่าร้อยปีเลยนะคะคุณ
ไปดูดีกว่าค่ะอย่าลืมเอาวิจารณญาณมาใช้ด้วย
มาจ้ะมาจ้ะไปกันที่บ้านธรรมจักรตำบลตลาดไซอำเภอประทาย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะไปที่นี่ไม่อยากไปคนเดียว
ชวนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมาด้วย
เพราะเขามากันมากราบไหว้ขอพรต้นตะเคียนโบราณสองต้น
อายุเขาคาดว่าน่าจะมากกว่าร้อยปีเลยนะเนี่ยเนี่ย
เนี่ยพี่คนนี้ค่ะชื่อว่าพี่สำริดนามตรงเป็นผู้ค้นพบต้นตะเคียน
พี่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยมาเปิดร้านอาหารแถวนี้กว่าหลายเดือนแล้ว ครับ
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาฝัน ฝันว่า
ฝันเห็นผู้หญิงหน้าตาสวยแต่งชุดไทยมาบอกว่า
เขาชื่อย่าตะเภาแก้ว มีน้องสาวชื่อย่าตะเภาทอง
ตอนนี้อยู่ที่วังแก้วมณีศรีมรกฏใต้บาดาน
อยู่ด้านหน้าร้านอาหารของเธอนั่นแหละ
อยากจะขึ้นจากน้ำมาอยู่กับคนรัก

ท่านปู่ผู้ชงนาคาราช
หรือปู่คงใหญ่ที่อยู่บริเวณต้นกล้ามปูที่อยู่หน้าร้านนั่นแหละ
อยากจะให้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำหน่อย

แล้วก็แบบโอ้โหฝนร้องฟ้าผ่า

ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างกับละครเลย
พี่เขาบอกว่าไม่ได้ฝันครั้งเดียวด้วยนะ
ฝันซ้ำแบบนี้หลายครั้ง
มันมหัศจรรย์มากก็เลยไปเล่าให้ลูกหลานฟัง
ปรากฏว่าลูกก็ฝันคล้ายกับตัวเองด้วย
เอาสิก็เลยเชิญผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้มาทำพิธีบวงสวง
ระหว่างที่มีการสำรวจพื้นที่นะ
ก็ไปพบกับต้นตะเคียนขนาดใหญ่จมอยู่ใต้น้ำจริงอะ
ก็เลยให้รถแบ็คโฮลเนี่ยดึงขึ้นมานะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็เอาไปวางไว้นอกรั้วร้าน
แต่อยู่โซ่ที่ใช้ดึงต้นตะเคียนนั้นก็ขาดอะ

โอ้โหจังหวะต้นใหญ่มากนะ

ถ้าอย่างนั้นนะจะนำต้นตะเคียนมาอยู่ใกล้กับต้นก้ามปูที่อยู่หน้าร้าน
พออธิษฐานพอบอกแบบนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้เอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้อย่างสำเร็จ

เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาอีกค่ะ
เมื่อจู่คนที่มาร่วมในพิธีนะ

มีอาการแปลกไงคล้ายกับ
เหมือนมีอะไรเข้าสิงร่างอะ
แล้วก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับพูดว่า ว่า
ให้เอาน้องสาวก็คือย่าตะเภาทองขึ้นมาอยู่ด้วยกัน
เท่านั้นแหละก็เลยให้รถแบ็คโฮลขุดอีกปราก
ว่าก็เจอต้นตะเคียนอีกหนึ่งต้นจริงอะคุณ
พูดแล้วก็ขนลุกมันเหมือนกับเป็นเหมือนเรื่องที่เขาฝันจริงค่ะ
ชาวบ้านรู้เท่านั้นแหละ

แห่แหนกันมานะคะไม่ขาดสาย
บอกแล้วว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม

บางคนเขาก็ฝันถึงเหมือนกับเขามีสื่อถึงอะนะคะ
แต่บางคนก็หลับหลับฝันดีไม่ฝันอะไรเลย
หรือบางคนก็ตั้งใจส่องก็มันยังไม่เห็นอะ
หรือบางคนแบบถ้าเขาจะมีโชคอะ

แต่เจ้าแม่ใบตองเนี่ยดูตั้งใจมากเลย
แล้วก็คาดหวังว่างวดนี้เจ้าแม่ก็จะมีสิ่งดีมอบให้เรา
ทำไมคุณต้องก้มไปองศานั้นมันมีอะไรคะตรงนั้นนะคะ
ดิฉันก็เลยทำตามเผื่อจะมุมเดียวกันไง

รู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วใครที่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาก็ปล่อยเข้าไป
เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน

แต่ยังไงซะคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย